คดีหึงโหดนะครับที่อดีตสามีเนี่ย
ไปตามง้ออดีตภรรยาไม่สำเร็จ
ในร้านเสริมสวยแถวสงประพาย่านดอนเมืองกรุงเทพ

เอาน้ำกรดไปสาดเขาเลยอะ

หนีกลับไปอยู่ที่บ้านที่โคราชนะฮะ

ตัดสินใจยอมมอบตัวครับท่านผู้ชมครับ
บอกออกมาไม่เจอมาไม่เจออะไรก็ บอกพ่อบอก
นี่ฮะพ่อกับแม่บอกมอบตัวเถอะลูก

ที่ใจร้อนบุ่มบามไม่ยั้งคิดเนี่ย

ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านเสริมสวยตรงนี้
ผู้บาดเจ็บเขาเป็นพนักงานของร้าน
อดีตสามีพยายามง้อขอคืนดีเธอก็ไม่ยอมคืนดีด้วย
สุดท้ายน้ำกรดสาดใส่นะฮะ
ตอนที่มาก่อเหตุเนี่ยพาลูกชายวัยสามขวบมาด้วยนะครับ
เด็กก็โดนน้ำกรดไปด้วยนะแล้วก็พาหนีมาที่บ้านตัวเองที่โคราช
ตำรวจสอนอดอนเมืองวันนี้ก็มารับตัวนะฮะนายประ
นายสมประสงค์นาดอนชื่อเล่นชื่อดินนะอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
พอล่ำลาพ่อแม่สวมกอดลูกเสร็จตำรวจก็รับตัวไปนะครับ

เนี่ยแล้วก็พ่อแล้วก็แม่ มากับลูกสี่คนนะฮะในดินนะฮะนี่ลูกสี่คน
น้องนโมอายุสามขวบนะครับเด็กชายนะฮะ ใบหน้าใบหูลำตัวด้านขวานี่เป็นแผลผู้พองนะ
คือทางในดินเนี่ย
มีลูกสี่คนนะครับผู้หญิงห้าขวบผู้หญิงสี่ขวบ
น้องนโมผู้ชายสามขวบกับเด็กชายวัยหนึ่งขวบอีกคนนึง
พ่อกับแม่พามามอบตัวที่สพปักทงชัยที่นครราชศรีมา
หลังก่อเหตุสาดน้ำกรดใส่มายมายอายุยี่สิบห้าเป็นอดีตภรรยา
แล้วพาลูกชายวัยสามขวบที่วันนั้นพาไปก่อเหตุ
ด้วยแล้วก็บาดเจ็บด้วยเนี่ย ตัวเองก็เจ็บเหมือนกันนะ
น้องเป็นแผลเยอะเหมือนกันนะเมื่อวานที่เล่าไปแล้วก็นึกว่า
โดนแค่เสื้อโดนแค่แบบเสื้อผ้าเพราะว่าบอกว่าตรงเสื้อมันมีรอยไหม้
จากน้ำกรดใช่ไหม แขนเสื้อ ซ้ายอะ เพราะเราเห็นแต่เสื้อ
เห็นแต่เสื้อที่เขาทิ้งเอาไว้ ใช่ไงแต่โอ้โหน้องก็โดนเยอะเหมือนกันนะ
แต่เด็กนะฮะนี่เด็กก็ตามภาษาเด็กอะเนาะสามขวบอาจจะยังไม่รู้ภาษา
รู้หรือเปล่าว่าตัวเองโดนอะไรไป อาจจะรู้สึกแบบเจ็บๆแสบๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นแผลขนาดไหนเนี่ยฮะ เนี่ย โอ้
บอกขอเงินเบิกเงินพันหนึ่ง กลับบ้านแล้วออกแล้วอ้างว่าเมียมีเมียมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ค่ะ
ลูกสี่คนก็ต้องฝากไว้กับพ่อกับแม่ของในดินนะฮะ ตัวในดินเองก็เจ็บที่มือขวานะ
ก็ยอมมอบตัวผ่านสภ.ปักธงชัย และสน.ดอนเมืองก็มารับตัวไปดำเนินคดีต่อเพราะเป็นท้องที่เกิดเหตุนี่มือขวาในดินนะครับ
ในดินบอกว่าทำไป เพราะทำใจไม่ได้ที่มายอดีตภรรยาเนี่ยยืนยันขอหย่าและไม่คืนดีด้วย
เขาอ้างว่าที่ผ่านมาเขาให้โอกาสมายมาตลอดให้อภัยมาตลอด
ตอนที่คบหาอยู่กินด้วยกันเนี่ยมายแอบไปมีชู้ตลอด
อันนี้ในดินอ้างนะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังมายนะฮะ
เพราะมายเนี่ยได้คุยกับเราทางโทรศัพท์นะครับเธอยังอยู่โรงพยาบาล
ในดินเนี่ยอ้างว่ามายเนี่ยมีคนอื่นมีชู้ตลอด
ส่วนมายเนี่ยทำงานร้านเสริมสวย
มายก็ แอบไปอยู่กับแฟนเก่าตั้งท้องคลอดลูกออกมา
เขาก็รับเป็นลูกดูแลให้ เขาอ้างแบบนี้ เขาอ้างแบบนี้นะ
แล้วก็อยู่กันจนเป็นครอบครัว จนมีลูกอีกสามคน เป็นสี่คน
อ่าซึ่งปัจจุบันนี้เขาบอกเขามาดูแลหมดเขารับมาดูแลหมด
วันนี้ต้องให้พ่อกับแม่ดูแลพ่อกับแม่ของในดิน
ตอนที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพ ในดินอ้างว่ามายเนี่ยก็แอบไปมีคนอื่น
จนมีลูกกับผู้ชายคนอื่นอีกคนนึงเพิ่งคลอดได้สองเดือน
แล้วก็เอาลูกเนี่ยไปยกให้คนอื่นเลี้ยง แล้วก็พยายามมาขอเลิกกับเขา
ทั้งที่เพิ่งแยกกันอยู่ได้แค่ไม่กี่เดือนก็แอบไปมีคนอื่นแล้วมีลูกอีกคนนึงแล้ว
มาทำงานที่ร้านเสริมสวยก็ไปพบผู้ชายคนใหม่ไปคบกับคนใหม่อีก
พอเขารู้ข่าวเขาก็ไปคุยกับผู้ชายคนนั้นเพราะเขายังรักมายอยู่
อยากจะอยู่กับมายจะไปมีคนอื่นมีลูกกี่คนกี่คนเขาบอกเขารับเลี้ยงดูแลหมด
มีคนล่าสุดอายุสองเดือนที่มายไปยกให้คนอื่น นี่ฮะพอมาล่าสุดมีคนอื่นอีก
เขาก็ไปคุยกับผู้ชายคนนั้น พอเขารู้ข่าวว่าผู้ชายคนนั้นมายุ่งกับไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ
จนมีปากเสียงกันกับมายก่อนเกิดเหตุ เขาบอกเขาโอนเงินให้กับมายเจ็ดพัน
เพื่อให้มายเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปเช่าบ้าน จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
แต่มายก็เอาเงินที่เขาโอนให้เจ็ดพันบาท ไปเปิดห้องเช่าอยู่กับผู้ชายคนใหม่อีก
อันนี้ดินเขาอ้างนะค่ะ วันเกิดเหตุเขาเลยตามไปขอเงินคืน แล้วมีปากเสียงกันนะ
แต่สุดท้ายเขาก็ยังทำใจไม่ได้เขาก็ง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ
ก่อนจะเกิดเหตุก่อนจะเอาน้ำกรดไปสาดเขาในดินอ้างว่า ก็รู้ข่าวอีก
ว่ามายเนี่ยจะไปหาผู้ชายคนอื่นอีกนะ เขาก็ไปดักง้ออีกก็ไม่สำเร็จ
เขาก็เลยเอาน้ำกรดเนี่ยสาดใส่เลย โดยวันนั้นที่พยายามไปง้อเนี่ย อืม
พาลูกชายวัยสามขวบคือน้องนโมเนี่ยไปด้วยนะฮะ นั่งอยู่เบาะหน้ารถจักรยานยนต์
พอสาดน้ำกรดไปแล้วมายก็โดนวิ่งหนีเข้าร้าน
ตัวเด็กก็โดน ตัวเองก็โดนที่ข้อมือขวา
ก็ขี่รถกลับมาที่ร้านแล้วก็พาลูกนะ ขึ้นรถกลับมาหาพ่อกับแม่ที่บ้านที่นครราชศรีมา
พ่อกับแม่ก็เตือนสติบอกให้มอบตัว เขาก็เลยตัดสินใจมามอบตัว
หลังจากถูกดำเนินคดีเสร็จเรียบร้อยเขาบอกถ้าออกมาจากคุกเขาก็ ขอจบจริงๆละ
เขาขอจบกับมายอดีตภรรยาแล้วนะแล้วจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่
เขาไปแอบมีชู้ไป แอบ ไปมาไปมาหากันแอบมีชู้ครับผมก็พาลูกไป ไปหาแล้วก็
เขาก็ไม่คิด ไม่คิดจะกลับมาผมถามว่าจะเอายังไงจะเอาไงต่อเรา
มันบอกให้เขาก็บอกไปให้ไปหย่า ผมก็เลย ทำใจไม่ได้

เขาก็ทิ้งลูกให้ผมรับผิดชอบหมดเลย

ผมคิดอยู่หลายวันหลายวันมากครับว่าผมจะทำดีไม่ทำดี
ผมก็คิดว่าให้เขาให้เขาพูดให้กำลังใจเราอยู่ต่อทำงานต่อผมก็ไม่ทำนะพี่
แต่นี่เขาพูดตัดขาดผมแล้วทั้งที่เขาก็มีชู้มีใหม่อยู่ด้วย
ผมก็เลยรับไม่ได้รับไม่ได้ทำใจไม่ได้เขาจะหย่าอย่างเดียวเลย อืม
แต่ว่าทำไปแล้วก็รู้สึกเสียใจภายหลังนะครับ

นี่ฮะก่อนที่สอนอดอนเมืองจะรับตัวไปนะ
อ้างว่าคิดอยู่หลายวันจะทำหรือไม่ทำดี

ท่านผู้ชมครับแม่ของดินนะฮะบอกว่าที่ผ่านมา
ตัวพ่อกับแม่เนี่ยคือปู่กับย่าเลี้ยงหลานสี่คนนะลูกของมาย
ก่อนเกิดเหตุลูกชายมารับ น้องนโมบอกจะพาไปง้อขอคืนดีกับมาย
ซึ่งพอมาเกิดเหตุขึ้นดินก็ต้องถูกดำเนินคดีติดคุก
จากนี้ไปปู่กับย่าก็ต้องอดทนเลี้ยงดูหลานสี่คน

ถ้าเลี้ยงไม่ไหวจริงสงสัยต้องเอาไปให้สถานสงเคราะห์ช่วยรับเลี้ยง
ส่วนตัวลูกสะพ้ายอันนี้แม่เขาอ้างนะ
บอกว่าที่ผ่านมาแทบไม่เคยส่งเสียเงินให้ลูกเลย
พอมาวันที่ยี่สิบกว่าเราก็เอ๊ะทำไมไม่ส่งเงินมาเลยเนาะเด็ก
ก็ไม่สบายก็ไม่เห็นส่งเงินมาเราก็
พอดีลูกชายมาบอกว่าเขามีผู้ชายใหม่
เขามีผู้ชายใหม่เขาจะเลิกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยลงมารับลูกลงมารับลูกชายรับหลานไป
เขาบอกเดี๋ยวเผื่อเมียเขาจะกลับมาดีบ้าง
หลังจากนั้นทางสอนอดอนเมืองรับตัวจากสพปักทงชัยที่โคราชนะครับ
ก็คุมตัวมาถึงสอนอดอนเมืองที่กรุงเทพ
พื้นที่เกิดเหตุเป็นร้านเสริมสวยแถวสงประพาย่านดอนเมือง
นี่นะฮะ มาถึงในดินเขาก็ ยกมือไหว้ขอโทษ กับสิ่งที่ทำลงไป
บอกกับผู้สื่อข่าวที่สอนอดอนเมืองบอก ก่อเหตุไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
หวังแค่ว่า หากถูกน้ำกรดจนเสียโฉม
มายอดีตภรรยาของเขาเนี่ย จะหาแฟนใหม่หาสามีใหม่ไม่ได้

นี่ฮะ อันนี้

เขาบอกน้ำกรดนี่สั่งซื้อมาจากออนไลน์

คือตอนที่อยู่ที่ โคราชเนี่ยเขาบอก พอพ้นโทษพ้นคุกออกมา
จะขอจบกับมายแล้วจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เลี้ยงดูลูกไป
เขาจะรับดูแลเด็กทั้งหมดเองแต่พอมาที่ดอนเมืองเนี่ยเขาบอกว่า
เขาอยากให้มายเนี่ยให้อภัยเขาแล้วกลับมาคืนดีกับเขา
เขายังหวังว่าจะมีชีวิตครอบครัวกันเหมือนเดิม
แม้ฝ่ายหญิงจะเคยทำผิดเรื่องมีชู้ก็พร้อมให้อภัย

แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งคนก่อเหตุนะฮะ ค่ะ

ผมอยากให้เขากลับมาอยู่กับครอบครัว ครับ
เขาจะกลับมาหรือเปล่าต้องถามเขาด้วยนะ

ทางฝั่งของไม้นะครับ
ที่ถูก ใน ดินสาด น้ำกรดใส่เนี่ย กลับมาผมก็ ยังพร้อมที่จะ รับได้

เธอก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่อยู่
เธอขอหย่า พอสิ้นเสียงคำว่าขอหย่า
ในดินนี่เปิดขวดน้ำกรดแล้วสาดใส่เธอทันที
เธอก็วิ่งกลับมาที่ร้านมาขอความช่วยเหลือจากที่ร้าน
ส่วนในดินเนี่ย หนีไป เธอบอกเธอตกใจมาก
ว่าทำไมมาทำกันขนาดนี้เพราะความจริงแล้วในดินเอง
ก็บอกกับเธอเองว่าให้นัดวันหย่ามาเลย
เธอยอมรับว่าเธอมีคนใหม่นะล่าสุดเนี่ยเธอมีแฟนใหม่
แล้วก็ตั้งท้องลูกคนล่าสุดนะซึ่งเธอมีแฟนใหม่
แล้วก็มีลูกคน ล่าสุด เนี่ยนะ เพิ่งคลอดสอง เดือนเนี่ย นี่ ก็เป็นน้องที่เรา ได้พา มา
อยู่ในเปรย์เนี่ยนะฮะ แล้วก็มีคนที่รู้จักกัน
เขามาช่วยรับเลี้ยงไปแต่มายืนยันว่าเธอมีแฟนใหม่
และมีลูกคนนี้หลังจากเลิกกับในดินแล้ว
เธอไม่ได้มีชู้ ค่ะ ในดินเองนั่นแหละ
ตามไปราวีแฟนใหม่ของเธอตามไปชกตามไปต่อย
เอาทะเบียนสมรสไปอ้างไปขู่
แล้วขอร้องให้เธอเลิกกับแฟนใหม่ที่เพิ่งมีลูกด้วยกัน
แล้วให้มาอยู่ด้วย ตอนที่เธอ มารอบล่าสุด
เธอบอกว่าเพื่อลูกเธอก็ยอมมา

ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือเธอไม่อยากให้มีปัญหากับลูกของเธอทั้งสี่คน
ที่ตอนนี้ยังอยู่กับดินแล้วก็ลูกคนล่าสุดที่เพิ่งอายุสองเดือน
แล้วดินตามไปลาวีแฟนใหม่เธอเธอก็อะยอมกลับมาอยู่กับดินก็ได้
แต่ในดินก็ไม่ยอมรับลูกกับ ลูกของเธอคนล่าสุดที่เพิ่งสองเดือนที่ที่เกิดกับแฟนใหม่อีก เธอบอกเธอไม่รู้จะทำไงเธอก็ต้องเลยต้องเอาลูกไปยกให้คนอื่นเลี้ยง อืม นี่ฮะ เธอเธอก็มาทำงาน
สุดท้ายเธอทนไม่ไหวเพราะที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอรับผิดชอบหลายอย่างเหลือเกิน
ทางฝั่งของดินนั่นแหละไม่ยอมทำงานอะไรเลย
เพราะเธอยังหวาดกลัวว่าสุดท้ายในดินเนี่ยถ้าพ้นโทษออกมาจะมาทำร้ายเธออีก
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่กลับไปอยู่ด้วยไม่กลับไปคบด้วย
ส่วนลูกของเธอ ที่ตอนนี้อยู่กับพ่อกับแม่ของดินสี่คน
แล้วมีคนดูแลให้อยู่อีกคนนึงที่เขารับไปเลี้ยง
เดี๋ยวเธอจะทำงานหาเงิน แล้วก็ส่งให้เอง
แต่ถ้าถามว่าจะให้เธอรับทั้งหมดมาเลี้ยงดูเองเนี่ยไหวไหม
ยอมรับว่าลูกสี่คนเนี่ยเธอเลี้ยงดูคนเดียวไม่ไหวจริง

พอหนูพูดจบเขาก็เปิดขวดแล้วก็สาดใส่เลยค่ะ
ถามว่ารักไหมมันไม่ใช่มีคำว่ารักเลยค่ะพี่
เพราะว่าเขาเพราะว่าหนูหาเลี้ยงเขาได้เมื่อก่อนอะตอนอยู่ภูเก็ตอะค่ะ

เป็นคนทำงานคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียวค่ะ
เขาว่านอนกินอย่างเดียวแล้วก็เขามีมั่วกับสารเสพติดอะค่ะ
ใช่ค่ะหนูมีผู้ชายคนใหม่ค่ะ
เขาเคยไปต่อยกับพ่อของลูกหนูคนล่าสุดอะค่ะที่ภูเก็ตอะค่ะ

ค่ะเขาไม่ชอบกันแล้วก็ทีนี้พอหนูเกิดออกมาค่ะ
ด้วยความที่หนูรักเขาค่ะพี่หนูเลยยอมให้ลูกหนูอะไปอยู่กับคนอื่นค่ะ อ่า
นี่ก็สิ่งที่สะท้อนมาจาก น้อง มายนะฮะ កម្ម ខាងចេញ។
ส่วนตัวในดินนะครับพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่น
ให้ได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
จะเข้าขั้นเป็นความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นหรือไม่
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคนบาดเจ็บ แล้วก็สอบส
ขยายผลดูภาพจากกล้องวงจรปิดต่างๆและดูเจตนาในการลงมือก่อนนะฮะตำรวจบอก อืมข่าวนี้สงสารเด็กๆด้วยนะคะพี่ อุ๋ย ครับ
นอกจากต้องเห็นใจคุณมายที่บาดเจ็บอะเนาะแล้วเด็กก็น่าเห็นใจอะ